คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวของนักร้องคนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นคนสู้ชีวิตตัวจริงค่ะ
แล้วคำที่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น

เรื่องราวชีวิตนะคะของนักร้องเสียงดีคนนี้นะคะ

ฮอตฮิตสมัยแบบตั้งแต่ประกวดดวนเพลงชิงทุนนะคะ
ได้แชมป์มา ยี่สิบ สมัยติดต่อกันค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่านาทีนี้ไม่มีใครรู้จักเขาค่ะ
เพราะว่าแฟนเพลงเนี่ยท่วมท้นทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนั่นเองค่ะ
ย้อนกลับไปคุณผู้ชมหนุ่มตั๊ดเนี่ยกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ
เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าล้มลุกคุกคลานมานักต่อนักเลยล่ะค่ะ
แต่ไม่เคยท้อนะคะเพราะว่าอยากจะสารฝันให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยายด้วยการเป็นศิลปินค่ะ

ซึ่งวันที่เดินทางมาประกวดร้องเพลงเนี่ยเจ้าตัวก็มีเพียงแค่เสื้อผ้ารองเท้ามือสองราคาหลักร้อยค่ะ

แต่ก็ยังมีกำลังใจข้างกายนะคะก็แฟนก็มาคุณแฟนที่มาด้วยนี่แหละค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินนะคะต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
หนุ่มตามฝันคนนี้เขาผ่านอาชีพมาหลากหลายมากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรับจ้างทั่วไปเกษตรกรทำงานโรงงานแป้งมันสัมปะหลังที่กาลสินก็เคยทำมาแล้วค่ะ
โชคชะตาก็เข้าข้างนะคะคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงค่ะ
หลังจากที่ได้แชมป์ ยี่สิบ สมัยไม่นานค่ะ หนุ่มตั๊ดนะคะก็ได้มีซิงเกิลแรกในชีวิตนะคะ
โอ้โหเพราะมากเพลงนี้บอกกล้าท้อแม่พ่อยังจน
คือเพราะมากเขามีเสียงเอื้อนที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยค่ะ
แล้วเพลงนี้คุณผู้ชมครูสลาคุณวุฒิเนี่ยแหละค่ะก็เป็นคนแต่งเนื้อร้องทำนองให้
เจ้าตัวบอกว่าตอนนั้นขอแค่มียอดวิวหลักหมื่นหลักแสนก็ดีใจมาก
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ายอดวิวเพลงนี้เท่าไหร่

คุณผู้ชม หนึ่งร้อยสอง ล้านวิว คุณผู้ชมอัปเดต เมื่อวันที่ สิบ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โอ้เยอะ มาก
เป็นซิงเกิ้ลแรกที่แบบปังมากจริงนะคะ

ล่าสุดนะคะเราได้พูดคุยกับคุณตั๊ดค่ะ
คุณตั๊ดก็บอกว่าขอบคุณแฟนนะคะที่ติดตามมาตลอดค่ะ

รับมือกับความดังให้ได้ ให้ได้แบบ ให้ดีด้วยก็มี เพลง อ่าบอกกล้าท้อแม่พ่อยังจน แล้วก็เป็นเป็นเป็นเพลงแรกของตั๊ดเป็น อ่าเป็นเพลงแรกในชีวิตของตั๊ด ค่ะ อืม อืม
เกินเกินความคาดหมายของเราเลยเพราะว่า ตอนนั้นเราแค่

ติ๊กต๊อกค่ะมีคนเอามา cover เยอะมากค่ะ
ส่วนซิงเกิลล่าสุดนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ

ขับกล่อมแบบเต้นบ้างใช่

นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างของหนุ่มสู้ชีวิต

เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเพลงใหม่ล่าสุดนี้